ดูคลิปนี้บ้างรถกระบะคันหนึ่งขับสายไปสายมาลักษณะเก็บทรงไม่อยู่
ก็จะไปเบียดรถพ่วงบ้างก็จะปีนเกาะกลาง
สุดท้ายรอดหรือร่วงดูคลิปนี้ค่ะ
เมา ดูยังไงก็เมา ออกซ้ายแล้ว ออกซ้ายแล้ว ออกซ้ายแล้ว ซ้ายไปแล้ว ซ้ายไปแล้ว ซ้ายไปแล้วกูก็ไม่กล้าแซงไงเนี่ย อย่าอย่าอย่าขวาอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าขวาเยอะไป ขวาเยอะไป
ไป ขวาเยอะไป ขวาเยอะไป ขวาเยอะไป สิบล้อเฮ้ยเฮ้ยสิบล้อสิบล้อ เมาเมาเมาดูแล้วเมา
เรือก็เมาเชื่อกูดิเฮ้ยกองกลาง ตำโอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ยพี่เอ้ยพี่เป็นอะไร
รถจ๋าล้อลาก่อน แล้วเหตุการณ์นี้แสน
ไอ้รถคันหลังนี่เขาเขาช่วยลุ้นแล้วนะ ช่วยลุ้นแล้วนะ
ลุ้นไม่ขึ้น อยู่ห่างอย่างห่วงนะไม่เข้าไปใกล้ฮะ ไม่แต่ว่าหลายจังหวะมากเลยนะคะ
เกือบอุบัติเหตุนะ แล้วเนี่ยค่ะ เกือบเบียดเกาะกลางถนนหลายครั้งมากอะ
ก็คันหลังบอกขวาเยอะไปขวาเยอะไปนั่นน่ะ ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวใช้คำนี้เถอะค่ะ
นะคะนี่แหละค่ะสุดท้ายเนี่ยไปชนเข้ากับเกาะกลาง
เกาะกลางถนนแล้วไปชนกับเสาไฟฟ้า นี่แหละแสน แสนเลย
นี่แหละค่ะเรือนแสน
ถนนประสาทสุรินทร์นะคะ ในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เสาไฟ
ฟ้าหักโค้นลงมาได้รับความเสียหายส่วนรถกระบะก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะ ครับ
ด้านหน้าพังยับเลย อยากรู้ยังสาเหตุเกิดจากอะไร เออ อะไรเนี่ย
คนขับชื่อว่าเอกรินทวีเหลืออายุสี่สิบเอ็ดปีตามรายงานข่าวบอกว่าอยู่ในสภาพมึนเมา
เจ็บนะคะมีบาดแผลที่ศีรษะอาการจุกแน่นหน้าอกปวดต้นคอ
นี่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะเบื้องต้นตำรวจให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวตรวจเลือดด้วย
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะคะไม่รีบเดี๋ยวรอก่อนถ้าอาการดีขึ้นโดนแจ้งข้อกล่าวหาอย่างแน่นอน
เอกรินทวีเหลือ อายุสี่สิบเอ็ดปี
เหตุเกิดบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวาน เมาแล้วเหรอ โอ้โห บ่ายสามโมง
คือคือเวลามันก็แค่มันก็คือโอเคแหละบ่ายสามแต่ว่าคือเมาไม่ขับไง
เขาอาจจะเริ่มเร็วก็ได้ เริ่มเร็ว รีบเหรอ เริ่มเร็วนะ